ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรักจะมีความเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามที่เข้ามาผัวพัน
ถึงขั้นบาดเจ็บจะถูกหลอกลวงเสื่อมเสียชื่อเสียงเดือดร้อนใจ
สุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุจากเครื่องมือการทำงานทำให้บาดเจ็บ
เจ็บป่วยจากสภาพอากาศแปรปรวนได้เป็นโรคลมปอดโรคผิวหนัง
การเงินเรื่องหนี้สินยังไม่จบลงง่ายเงินหมุนเวียนไม่ค่อยดีนัก
สภาพคล่องไม่ราบรื่น มีรายรับรายจ่ายพอๆกัน แต่หนักไปทางจ่ายมากกว่ารับ
การงานมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเป็นแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น
จะมีศัตรูแฝงตัวเข้ามาใกล้ๆอย่าได้สนใจหรือให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
อุปกรณ์การทำงานมักติดขัดทำให้งานล่าช้า
ต้องเดินทางกับคนไม่ชอบหน้าอย่างใส่ใจ
ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทย
ออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โฮโรสโคป